สวัสดีครับกลางสัปดาห์แล้วนะครับหลายพื้นที่ตอนนี้มีฝนตกลงมานะครับ
ช่วยบรรเทาสถานการณ์ความร้อนสถานการณ์หมอกควันได้ดีเลยทีเดียว

แต่ว่าอย่างที่ได้มีการประกาศอย่างต่อเนื่องนะครับ
ฝนที่ตกลงมานั้นก็เป็นฝนที่เกิดจากพายุฤดูร้อนนะครับ
สิ่งที่เราได้เห็นกันก็คือเรื่องของลมแรงเรื่องของลูกเห็บนะครับ
ที่เข้ามากระจายตัวในหลายพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
หลักตอนนี้นะครับก็จะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือสักส่วนใหญ่นะครับ
แล้วก็ยังคงมีแนวโน้มว่าหลังจากนี้วันสองวันก็ยังคงมีโอกาสได้เจออีกนะครับ
ส่วนเรื่องของหย่อมความกดอากาศต่ำปัจจัยที่ทำให้เกิดความร้อน
ก็ทำให้เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่แล้วมีอากาศร้อนจัดเลยทีเดียว
ตอนนี้เลื่อนไปอยู่เหนือเมืองไทยของเราแล้วนะครับ
ดังนั้นจึงทำให้อุณหภูมินั้นเย็นลงนะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ
เมื่อวานนี้นะครับจะสังเกตว่าภาคเหนือ
อีสานตอนบนยังคงร้อนละอุสี่สิบกว่าองศานะครับ
หลังจากมีฝนมีลมแล้วก็มีคลื่นกระแสลมผ่านในบริเวณดังกล่าว

จะสังเกตว่าถ้าหากดูภาพต่อไปคือวันนี้นะครับ
อากาศเย็นลงนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
จาก สี่สิบ ลงมา สามสิบแปด นะครับ
ในบริเวณตอนกลางก็เย็นลงเล็กน้อยนะครับ
ส่วนที่มีอากาศร้อนขึ้นก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ

ก็จะพบว่าอากาศนั้นก็จะเริ่มกลับมามีความร้อนแรงอีกครั้งนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
อากาศนั้นไต่ไปอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสอง องศาเลยทีเดียว
ที่ร้อนแบบนี้เนี่ยนะครับเพราะว่าเป็นผลพวงอย่างหนึ่งนะครับ
ก่อนที่เราจะเจอเรื่องของพายุฤดูร้อน
ซึ่งเกิดจากอีกหนึ่งปัจจัยนะครับ
นี่เป็นปัจจัยที่ทำให้บริเวณพื้นที่ภาคเหนือมีเรื่องของลมแรง

หลังจากนี้ก็จะหลุดออกจากเมืองไหนของเรา
เหนืออากาศความแปรปวนก็จะทุเลาลงนะครับ
ส่วนเรื่องของฝนนะครับจะสังเกตว่าภาพรวม

บริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งที่ติดกับลาว

ใครอยู่บริเวณดังกล่าวก็ลองติดตามการพยากรณากาศนะครับ
มาถึงประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่อง

และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ